จากที่ทราบกันดีว่าช่วงประมาณบ่ายสองโมงที่ผ่านมาครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีครับมีการแถลงข่าวบอกว่า
จะมีการประกาศบังคับใช้พรกรฉุกเฉิน
จะเริ่ม ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับ
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วย
ซึ่งต้องการให้การดำเนินมาตรการต่างนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วขอให้ประชาชนให้ความร่วมมือ
ในการดำเนินมาตรการต่างด้วยเพื่อให้โรคนี้นั้นหายไปเร็วที่สุดนะฮะ
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของท่านนายกรัฐมนตรีครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการจัดระเบียบในเรื่องการทำงาน
ซึ่งข้างล่างก็จะมีคณะทำงาน
นะข้างล่างสอบประสานกันโดยมีประหลักกระทรวงของแต่ละภารกิจนั้น
เป็นผู้รับผิดชอบนะครับเป็นหัวหน้าส่วนงานรับผิดชอบ
ซึ่งจะติดตามมาตรการที่ประกาศไปแล้วเดิม
อาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขก็ว่ากันไป
สิ่งสำคัญที่สุดในตรงนั้นสาระสำคัญที่สุดก็คือการจัดตั้ง

ต่อไปเรื่องของการจัดไปในศูนย์นะครับว่า
ว่าจะทำงานกันอย่างไรนะครับ
แล้วประเด็นสำคัญก็คือข้อกำหนดนะครับ

ผมก็อยากจะกลับเรียนว่าข้อกำหนดนั้นเราสามารถออกได้ตลอดเวลา

เพราะฉะนั้นระยะที่หนึ่งที่จะประกาศในวันที่วันเมื่อรืนนี้เนี่ย
ก็คือเป็นเรื่องของการที่จะทำยังไงให้ลดการแพร่ระบาดในพื้นที่ต่างๆ

ขอความร่วมมือมีบังคับบ้างอะไรบ้าง
แต่ในส่วนที่ว่าจะปิดจะเปิดอะไรต่าง
นั้นมันเป็นมาตรการระยะต่อไปซึ่งอาจจะเข้มข้นขึ้น
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมือของประชาชนนะครับ
ผมก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนแต่เป็นสถานการณ์ที่มีความจำเป็นต่อสุขภาพของประชาชนโดยรวมนะครับ
ก็ขอมือแล้วกันนะในในประเด็นต่างๆที่เราออกข้อกำหนดไปแล้วเนี่ย

โดยเฉพาะยิ่งการขอความร่วมมืออย่าเพิ่งเดินทางกลับภูมิลำ
เรา นะหากยังต้องกลับเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องเจอมาตรการต่างๆ
ย้ำนะครับว่านี่เป็นการประกาศใช้พระราชกำหนดในการบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉิน นะ ค่ะ
ซึ่งจะเริ่มใช้ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ไปจนถึงเดือนเมษายนนะครับ
รายละเอียดของพรกรฉุกเฉินเนี่ยก็จะมีการตั้งศูนย์สอช โควิดขึ้นมานะครับ
เป็นการปฏิบัติงานแล้วก็แถลงข่าวความคืบหน้ารายวันนะฮะแล้วก็บอกว่าในช่วงของการใช้พรกฉุกเฉินขอให้ประชาชนเนี่ยใช้โซเชียลอย่างถูกต้อง

เพราะรัฐบาลสามารถเอาผิดคดีอาญาได้
แล้วก็จะมีการตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัดด้วย
แล้วก็จะมีเรื่องของจัดทีม
ที่ออกมาควบคุมในสถานการณ์พิเศษแบบนี้นะฮะแล้วก็กักบริเวณบ้านตอนนี้ยังไม่มีการกำหนดที่แน่ชัด
ว่าคุณจะห้ามออกจากบ้านกี่โมงถึงกี่โมงอะไรแบบไหน
แล้วก็จะมีมาตรการเพิ่มเติมออกมาเรื่อย
นะครับแล้วก็ย้ำว่ายังไม่ได้มีการประกาศเคอร์ฟิลล์เพราะว่า
ต้องมีการประกาศใช้ประกอบฉุกเฉินก่อน

ท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดสถานการณ์มันแย่กว่านี้
อาจจะมีการประกาศเคอร์ฟิลล์ก็ได้
เรื่องการใช้เคอร์ฟิลล์นั้นจะใช้ไม่ได้ถ้ายังไม่มีกฎหมายเข้ามาบังคับใช้
นั่นก็คือต้องมีการใช้พรกรฉุกเฉินก่อนนั่นเอง
อันนี้เป็นความคืบหน้าจากท่านนายกรัฐมนตรีที่แถลงข่าวเมื่อช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมานะครับ